ส่วนเรื่องนี้ค่ะคนที่อยู่ในที่พักอาศัยแห่งนี้
ต้องบอกว่าปวดหัวไปตามกันค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ที่ห้องห้องหนึ่งที่สมุทรสาคร

โยนข้าวโยนของทำลายข้าวของ
พอตำรวจจะเข้าไประงับเหตุเนี่ย
โอ้โหต่อสู้กันอย่างหนักเลยค่ะ

โอ้โหเห็นคลิปนี้แล้ว

อันนั้นเหล็กแหลมนะคุณนัทพงศ์ที่พุ่งออกมาเนี่ย

กว่าจะควบคุมตัวชายคลั่งคนนี้ไว้ได้

เข้าไปในห้องเนี่ยค่ะกว่าจะเข้าห้องไปได้
แล้วไปควบคุมตัวเขาได้แบบนี้เนี่ย
หนักเอาเรื่องเลยนะคะเพราะว่าเขาอารวาส
แล้วก็พังข้าวของในห้องนั้นหมดเลยนะคะ
นางจุธามาศเดมบินสกี้เป็นเจ้าของที่พักแห่งนี้
บอกว่าผู้ชายคนนี้เพิ่งมาเช่าห้องได้สี่วัน

แต่มีคนบอกว่าได้ยินเสียงผู้ชายคนนี้เอะอะโวยวาย
แล้วก็คว่างปลาสิ่งของผลักหน้าต่างลงไปจากชั้นสี่ที่เขาอยู่ค่ะ
แล้วมันไปโดนรถเสียหายไปสองคัน
ครับ พลเมืองดีก็เลยแจ้งตำรวจให้เข้ามาระงับเหตุ

เข้าเข้าห้องไม่ได้เพราะเขาปิดห้องอย่างที่เราเห็นเนี่ยค่ะ
ข้าวของในห้องแล้วก็อยู่คนเดียวด้วย

เข้ามาในห้องไม่ได้เนื่องจาก ผู้ คนนี้เขาปิดทุกอย่างแล้วเขาก็พังของในห้องอีก
ตอนนี้ของเสียหายเยอะมากเลย
แล้วก็ซึ่งตัวเขาอยู่คนเดียวแต่ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเหมือนกัน
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็รวบตัวไปได้แล้วค่ะ
อะตอนนี้ก็ควบคุมตัวได้แล้วนะคะ
นี่รถสองคันที่เสียหายนะคะ

ของที่เขาทำหล่นลงไปเนี่ยมันก็ไปโดนรถนะคะ
ตอนนี้ก็คุมตัวนายวีระคนนี้ไปตรวจปัสสาวะก็ไม่พบ สารเสพติดนะคะ
ไม่เป็นสีม่วงคาดว่าน่าจะเมาค่ะ

ส่วนในการดำเนินคดีตอนนี้ก็รอผู้เสียหายมาแจ้งความ
แล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่เพื่อนร่วมห้องถ้าเจอคนคลั่งขนาดนี้ก็ไม่กล้าอยู่แล้วค่ะ